เราเพิ่งเล่าข่าวไปเองนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุกระบะชนรถจักรยานยนต์ของสองตาหลานเสียชีวิตทั้งคู่
วันนี้มาอีกแล้วคุณผู้ชมแต่คราวนี้เป็นสองยายหลานค่ะ
เด็กอายุเพิ่งจะสามขวบเองนะคะถูกกระบะเสียหลักมาพุ่งชนอย่างแรง
ร่างยายกระเด็นไปทางนึงแต่ว่าร่างน้องเนี่ยน่าสงสารจริงกระเด็นไปกระแทกกับป้ายบอกทางข้างทาง
น้องหัวขาดเลยนะคะแล้วก็เสียชีวิตค่ะที่ตรงนั้นเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ สาม มีนาคม บนถนนสาย สามสามหนึ่งแปด ทางหลวงชนบทตำบลวังน้ำเย็นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
สองยายหลานเขาก็ขี่กันมาดีดีอะค่ะมาเลนซ้ายปกติตามที่จักรยานยนต์ควรจะต้องขี่เนี่ยนะคะ
สีเขียวเนี่ยคือสองยายหลานแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูกระบะเนี่ยค่ะเสียหลักมาสวนมาแบบนี้เลยนะคะ
แล้วชนเข้าเต็มแรงค่ะฝ่ายยายก็คือนางสาวมายุลาคำลืออายุห้าสิบสองปี
ร่างยายเนี่ยกระเด็นออกข้างทางเสียชีวิตส่วนหลานนะคะเด็กหญิงกัญญมลสีหอมกลิ่นวัยสามขวบ
น้องโชคร้ายกระเด็นไปกระแทกกับเสาแล้วก็ป้ายข้างทางทำให้น้องหัวขาดเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะวันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ไปที่สพบางปลาม้าจะไปพบกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
แต่ว่าพนักงานไม่อยู่นะคะก็ต้องรอนัดวันพรุ่งนี้แทน
ก็เลยต้องไปที่สำนักงานบริษัทประกันภัยเพื่อนัดทางฝ่ายคนก่อเหตุมาเจรจา
ฝั่งผู้ก่อเหตุก็มาเจรจาด้วยนะคะแต่ว่าเจ้าตัวที่เป็นคนขับเนี่ย
ไม่ได้มาส่งพ่อส่งแม่ส่งเมียมาค่ะ
ก็ให้เจรจากันไปในเรื่องของการเยียวยาในแง่ของพรบนะคะ
ซึ่งบริษัทประกันบอกว่าตอนนี้รับเรื่องไว้ได้ก่อน
แต่ว่าต้องรอประกอบข้อมูลจากทางตำรวจถึงจะสามารถให้ข้อมูลได้อย่างละเอียดว่า
จะสามารถชดเชยในส่วนไหนอย่างไรและเท่าไหร่ได้บ้าง ค่ะ
สำหรับคนขับทีมข่าวเราก็ไปเจอตัวมาเหมือนกันนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคนนี้นายคำรณนาคสมพันธ์
ฟังเขาหน่อยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันลื่นมันมีข้าวปลาอยู่อะ อ๋อมีข้าวปลา หมุนกี่ครั้งครับ สองรอบสามรอบตอนนั้นเห็นไหมเขามี ประมาณสองรอบสามรอบ เห็นผมเห็น ผมก็เห็นเขาแล้วผมก็ จะหักรถผมลงข้างทางอะแต่มันเอารถไม่อยู่ เพราะกล่าวว่าไม่อยากให้โดนเขาแหละว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจ

ก็ตอนนี้ต้องรอตรวจสอบข้อมูลอย่างชัดเจนอีกครั้งนะคะ
ว่าเป็นการขับรถโดยประมาทแบบขับเร็วหรือเปล่า
ก็เลยทำให้เสียหลักแต่ที่แน่ค่ะตำรวจต้องแจ้งข้อหาก่อนเลยนะคะ
นายคำรณโดนข้อหาขับรถโดยประมาท

ซึ่งย่าประกันตัวไปแล้วนะคะใช้วงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
และตำรวจอนุญาตให้ประกันตัวด้วยค่ะ